กรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขต เขตไหนดัก
บอกมาในไลฟ์เฟซบุ๊กหน่อยแต่เขตหนึ่งที่หนัก
แล้วผมติดตามสถานการณ์มาสักระยะแล้วลาดกระบัง
ลาดกระบังหนักจริงๆครับ คุณผู้ชมครับนี่ฮะ ค่ะอืม
คือตอนนี้เขาบอกลำบากจะเข้าออกหมู่บ้าน นะครับที่สำคัญ ค่ะ
พอน้ำมันมันท่วมหลายวัน มันเริ่มเน่าแล้ว
เมื่อช่วงบ่ายพี่ชายภรรยาผมไปส่งของที่รัฐกระบัง
โอ้โหไลฟ์เฟซบุ๊กน่าเป็นห่วงครับลาดกระบัง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่หมู่บ้านภูนศิลป์สามแขวงคลองสองต้นนุ่น
เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร พบว่าหมู่บ้านดังกล่าวถูกน้ำท่วมขัง
ทั้งหมู่บ้านเข้าออกลำบากมากนะครับโอ้น้ำสูงระดับไหนพี่
ระดับหน้าแข้งเขาบอกทางเขตเอารถยกแบบไฮโดลิกเนี่ยฮะ
เนี่ยครับมายกเอาคนเข้าออกหมู่บ้าน โอ้ ค่ะ
นายวรชัยสมบัติเจริญกิจเป็นประธานหมู่บ้านเล่าบอกว่า
วันนี้น้ำท่วมวันที่สามแล้วน้องนักข่าวเอ้ย

แต่ที่ลำบากที่สุดคือเวลาจะเข้าออกหมู่บ้านตอนนี้

ท่วมขังเริ่มคันกันยุกยิกยุกยิกยุกยิก

นะครับหมู่บ้านแห่งนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลังคาเรือน
บ้านหลังที่มีผู้ป่วยติดเตียงก็มีผู้พิการก็มี
ตอนนี้คนในหมู่บ้านลำบากมากถึงขั้นสาหัสนะ
ประธานหมู่บ้านใช้คำนี้เลยสาหัสและหมู่บ้านผม นะครับ อืม
ตอนนี้ก็พยายามเร่งสูบน้ำออกแบบนี้
อยากจะได้เครื่องสูบน้ำเพิ่มอีกสักสองสามตัว
แล้วก็กระสอบทราย สามร้อยถึงห้าร้อย กระสอบ
เพื่อกั้นน้ำนะครับไม่ให้มันเข้ามา
ชาวบ้านก็บอกเหมือนกันบอกถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกไปไหน
เข้าออกหมู่บ้านโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย

หนักครับตอนนี้รอบนี้หนักมากเท่ากับปีห้าสี่เลย
เข้าถึงเข้าบ้านเข้าช่องหรือยังครับ ห้องยังไม่เข้าครับแต่ว่าลงรถ
แล้วก็ บางหลังที่เขาไม่ได้ทำอะตอนนี้จะมีสิทธิ์ถึงเหมือนกัน
ความเดือดร้อนถึงไหนบ้างครับ บ้านร้อนหนึ่งของกิน การเดินทางเข้าออก
ของเด็กนักเรียนและของคนทำงานและผู้อยู่อาศัย

ตอนนี้ที่อยากได้มากที่สุดคืออะไรครับ
ตอนนี้เครื่องสูบน้ำแล้วก็กระสอบทรายครับแล้วก็น้ำมัน
ค่ะ นี่แหละค่ะสภาพของชาวกทม. ฮะ
ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ